แสดงที่กำลังมาแรงคนนี้คุณผู้ชมต้องจับตาดูให้ดี

ดาวรุ่งคนนี้น่าจับตามองจริง
เจ้าตัวยอมรับเลยว่าปังได้เพราะมีของดี

จะคว้าตัวสาวแก้มยานิสาค่ะมาพูดคุยกันนิดนึง

ทั้งที่จบไปหมาดนะเรื่องป้อมปางบันค่ะ
กับบทร้ายค่ะคนที่อินนะแห่เรียกว่าน้องขิม
น้องขิมเนี่ยคือชื่อในละครคุณผู้ชมค่ะ
แต่ละเรื่องนะฟอร์มยักษ์ทั้งนั้นเลยทำให้หลาย
คนค่ะอยากรู้ว่านอกจากความสามารถของเธอแล้วเนี่ยสาวคน
นี้เนี่ยไปขอพรขอพระที่ไหนมาบ้างทำไมถึงได้ปังขนาด
นี้ เจ้าตัวค่ะยอมรับเลยว่าพี่พี่หนูเนี่ยเชื่อเรื่อง
ติดตัวอยู่เหมือนกันอย่างกำไรมงคลเดี๋ยวไปซูมดูนี่คุณผู้ชม
น้องเนี่ยมีไว้นะคะเพื่ออุ่นใจแล้วก็มีไหว้พระแม่ลักษมีค่ะ
ถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยไปฟังเสียงน้องค่ะ
มูเต็มที่เหมือนกัน คือเชื่อเชื่อมากค่ะ
ไปไหว้พระแม่รักษมีค่ะที่ตึกเกษรทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับแบบจังหวะเวลาโอกาส
ทุกอย่างรวมกันอะไรอย่างนี้รวมถึงความสามารถของตัวเราเองด้วย
คือจะมูอย่างเดียวก็ไม่ใช่เราเองก็ต้องแบบพัฒนาตัวเองไปด้วย
ขอพรค่ะ ขอไว้แล้วก็เดี๋ยวถ้าได้ก็เดี๋ยวเตรียมเตรียมตัวกลับค่ะ
ไปหลายที่เลย เหนือใต้กลางอีสานทุกอย่างคือราบลื่นขึ้น
หลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าเออเชื่อแล้วก็ไปพร้อมไปตลอด ไม่มูอยู่ได้ไงอะยุคนี้เนาะ ความสามารถก็ส่วนหนึ่งมูก็ส่วนใหญ่ ถูกค่ะไม่เถียงเลย